สำหรับการฉีดวัคซีนกระจายทั่วทั้งประเทศให้กับคนไทยนะครับ
ซึ่งวันนี้ก็มียอดของการสรุปตัวเลขออกมา
ว่าเมื่อวานมีการฉีดให้กับประชาชนไปจำนวนกี่โดสกี่รายนะครับ
และบางที่มีปัญหาบ้างบางที่ก็ไม่มีปัญหาราบรื่น
แล้ววันนี้เองจับตามองไปตั้งแต่วันที่แปดมิถุนายนต่อเนื่องไปเรื่อยนะครับ
ค่ะก็ต้องรอดูนะคะรวมถึงคุณผู้ชมอยู่แต่ละพื้นที่
ติดขัดอะไรเจอปัญหาอะไรก็ส่งมาบอกเราได้เราก็อยากทราบเหมือนกัน
เป้าหมายเราจะไปถึงไหมภายในปลายปีนี้ หนึ่งร้อย ล้านโดส
ใช่เราต้องนับถอยหลังกันแล้วนะฮะฉีดวันหนึ่งต้องฉีดไม่ต่ำกว่าสี่แสนกว่าราย
เมื่อวานเราทำได้หรือไม่นะฮะเดี๋ยวเรามีตัวเลขให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ
พร้อมข่าวสารอื่นๆด้วยแต่ว่ามาดูเรื่องของยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ในบ้านเรา
ประจำวันอังคารที่ แปด มิถุนายนกันหน่อยนะครับ มีการรายงานออกมาจากสบคแล้วนะครับ
สำหรับยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ประจำวันนะครับ พบว่ามีผู้ป่วยรายใหม่เนี่ย สองพันหกร้อยหกสิบสอง รายนะฮะ
แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อทั่วประเทศนะฮะ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราย แล้วก็ติดเชื้อในเรือนจำหรือที่ต้องกักเนี่ยนะครับ
วันนี้สูงหน่อย ห้าร้อยสามสิบสี่ รายนะครับ ผู้ติดเชื้อสะสมตั้งแต่มีการแพร่ระบาดในประเทศไทยนะฮะ
คือ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด รายนะครับ ส่วนผู้เสียชีวิตวันนี้มีเพิ่มขึ้น ยี่สิบแปด รายนะครับ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตสะสมทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย ส่วนตัวเลขของผู้ที่รักษาหายแล้วนะครับ
ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะฮะเป็นช่องสีชมพูเนี่ยนะครับ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม รายนะครับ
ซึ่งรายละเอียดต่างเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวรอสบคแถลงในช่วงเที่ยงครึ่งนะฮะ
วันนี้ก็ยังต้องจับตามองไม่ว่าจะเป็นที่ชนบุรียังน่าห่วง
พบผู้ป่วยใหม่นะหกสิบเก้ารายมาจากหกคลัสเตอร์
ไม่ว่าจะเป็นชุมชนแรงงานต่างด้าวโรงน้ำแข็งแล้วก็โรงงานด้วย
ส่วนอุดรเองมีการรายงานออกมาว่าพบโควิดสายพันธุ์เดลต้า
สายพันธุเดลต้าก็คือพบครั้งแรกที่อินเดียนะครับจำนวน สิบเจ็ด คน
ก็เชื่อมโยงกลุ่มของบายศรีสู่ขวัญแล้วก็แคมป์คนงานหลักสี่ด้วยนะครับ
อันนี้คือยอดของผู้ติดเชื้อรายใหม่ประจำวันนี้
สรุปกันหน่อยสำหรับเมื่อวานนี้มีการ ปูพรมใช่ไหมคุณ

ในการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนสองกลุ่มใหญ่
ก็คือกลุ่มผู้ป่วยเจ็ดโรคเรื้อรังกับกลุ่มของผู้สูงอายุ

การฉีดวัคซีนล็อตใหญ่เนี่ยบ้านเราจะฉีดไปได้ทั้งหมดกี่คน
ใช่ครับเมื่อวานมีการสรุปกันตอนเวลาหกโมงเย็นนะฮะ
โดยนายแพทย์เกียรติภูมิวงรจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยออกมานะครับ
ก็คือ สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด โดส หรือว่ารายนะครับ
โดยแบ่งแบบนี้เป็นผู้ที่ได้รับการฉีดเข็มที่หนึ่งรายใหม่
ถึง สามแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง รายนะครับก็ต้องแบ่งตรงนี้อีกนะฮะ
โดยเฉพาะผู้สูงอายุผู้ป่วยโรคเรื้อรังเนี่ย
มากถึง สามแสนสองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม รายนะคุณนะ นะครับส่วนคนที่ได้รับเข็มสองนะครับ ค่ะ
จากยอด สี่แสนกว่ารายที่ฉีดกันเมื่อวานนี้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นไปตามเป้านะคุณนะ
เพราะว่าถ้าเราจะฉีดร้อยล้านโดสหรือว่าห้าสิบล้านคน
ภายในสิ้นปีนี้เคยมีการคำนวณไว้ว่า
แต่ละวันจะต้องฉีดเฉลี่ยแล้ว สี่แสนกว่าราย
เพราะฉะนั้นเมื่อวานเนี่ยวันแรกถือว่าทำได้โอเค
ดังนั้นสปีดหลังจากนี้คุณสืบสกุล
ก็จะต้องเท่ากับวันแรกไปเรื่อยแบบไม่มีวันหยุดราชการ
ที่ที่ฉันนับดูนะเหลือเวลาอีกสองร้อยเจ็ดวันคุณ

ใช่ค่ะดังนั้นนะตอนนี้เนี่ยนะถ้าเกิดว่าดูตัวเลขเนี่ย
คือเราเริ่มฉีดมาจริงครั้งแรกในไทยเลย
คือตั้งแต่ ยี่สิบแปด กุมภา จนถึงเมื่อวาน เจ็ด มิถุนายนเนี่ยใช่ครับ

ใช่ฮะฉีดไปแล้ว สี่ หก สาม สี่ เก้า สามเอ็ด โดสนะครับ

ตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมถึง หก มิถุนายนนะครับ
ก็มีคนที่ได้รับการบริการฉีดวัคซีนไปแล้ว หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน กว่าราย
อัตรากำลังของเจ้าหน้าที่ในการทำงานสามร้อยเจ็ดสิบสี่คนต่อวัน
เท่ากับให้บริการประชาชนรวดเร็วเฉลี่ยนะคุณ ห้าสิบเอ็ด นาทีต่อคน
นาทีอันนี้นี่คือแปลว่าตั้งแต่จุดแรกที่เราเข้าไปเลย
ใช่ฮะจุดแรกที่เราเข้าไปในการที่จะลงทะเบียน
ตรวจวัดความดันจนกระทั่งไปฉีดวัคซีนนั่งรอเนี่ยนะฮะ
แต่ละคนจะใช้เวลาประมาณสักห้าสิบเอ็ดนาที
คุณสมมุติถ้าเกิดว่าเราหักลบเวลารอครึ่งชั่วโมงไป
ก็จะเหลือ ยี่สิบเอ็ด นาทีถามว่า ยี่สิบเอ็ด นาทีกับการรอคิว
กับการไปวัดความดันก็ถือว่าทำได้ดีนะคะ
ก็ถือว่าทำได้ดีนะก็สรุปกันอีกครั้ง
เมื่อวานเราฉีดกันไประดมฉีดทั่วประเทศเนี่ย

แต่ทีนี้ต้องจับตามองแล้วครับว่าหลังจากนี้
ตั้งแต่วันที่แปดมิถุนายนเป็นต้นไปไปจนถึงสิ้นเดือน
มิถุนายนเราจะเป็นไปตามแผนหรือไม่
ที่ต้องบอกแบบนี้เพราะว่าเราจะต้องดูจำนวนของ
ใช่ค่ะเราก็เปิดข่าวเที่ยงไทยรัฐนะคะ
ด้วยเรื่องที่เราก็ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนนั่นเอง
เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะเคาน์ดาวน์จะนับถอยหลังไปเรื่อย
เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้เกิดขึ้นในประเทศไทยโดยเร็วที่สุดนะคะ